ตัวแทนสาวไทยของเรามันใกล้แล้วมันใกล้สุด
มงสามมาแน่มงสามมาแน่
งานนี้มงสามมาแน่ไหมต้องให้ตัวแม่นัดมาเมาฟันทง
สวัสดีค่ะน้อง สวัสดีครับ
โอ้โห เจอนัดก็ต้องมากับนางงาม แล้วกระแสปีนี้คือแบบว่าร้อนแรง

เออก็คือต้องบอกว่าน้องแอนโทเนียโพซิลเนี่ยศักยภาพถึงมงแน่นอน แต่ว่าจะมงไหมเมื่อกี้พี่เชอรี่บอกให้ฟันธงใช่ไหม ต้องใจเย็น ใช่
ใจกัน ก่อนมันเยอะมากจริง ๆ ทุก คน แต่ทุกทุกหนึ่งเรื่อง ที่ทุกคนบอกว่าใจแม่มา จริง ๆ คือคำทำนาย เมื่อคืนนี้กู รูหลายสำนัก ค่ะ อืมค่ะ อืมอุ๊ย ค่ะ อา

กายหมอดูเอาไพ่ยิปซีมาเปิดเลยมงไหมเข้าท็อปไหนอะไรยังไง

ผลตรงนั้นเนี่ยมันก็มีดีบ้าง ลุ้นบ้าง ปังบ้าง ค่ะ เออ
แต่คนที่เชื่อมากที่สุดคำทำนายที่เชื่อมากที่สุด
ก็คือคำทำนายย้อนไปนู่นปี สองพันเก้า

คือมันมีอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยเขาทำนายไว้
ปีนั้นเป็นพี่ไข่มุกดูไข่มุกชุติมา ไปประกวด ที่ ใช่ ไข่
เขาฟันมาสี่ข้อ ข้อแรกไข่มุกไม่เข้ารอบ อืม อ่า
อันนี้ก็จริง ถ้าถ้าย้อนกลับไปคือเรื่องจริง
ข้อสองข้อสามเนี่ยข้อมูลไม่ชัดเจน
แต่ข้อสี่อยากให้ฟังดีขนลุกแม่
ยังไง เขาบอกว่านางงามจักรวาลของประเทศไทยเนี่ย

ปี อะพี่พี่เชอรี่บวกเลข สิบสี่ ปี ค่ะ

มันก็พอดีไง สิบสี่ปีไง สิบสี่
และที่ขนลุก ไปมากกว่านั้นคือ เออ
คนที่จะได้เป็นนางงามจักรวาลคนที่สามของประเทศไทย

สาวหวานหลานยาโมก็แอนโทเนียไง

ขนลุกเลย ตอนนี้ สิบสี่ ปีสาวอีสาน จริงลุกจริง
กันมากแล้วที่สำคัญคือตัวแทนของเรา ก็มีลุ้นมากจริง ใช่
ใช่ไหมแล้วตลอดเวลาการเก็บตัวที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าน้องโดดเด่นนะ
เอาจริงน้องนัทเท่าที่พี่ติดตามมาตลอดนี่นะ
เขาบอกว่าคือแอนโทเนียอยู่ที่ไหนแสงแฟลตสาดตามไปอยู่ตรงนั้นจริงป่ะ
แสงเป็นเรื่องของหวาน เออแอนโทเนียอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นเลย อ่า
ต้องบอกว่าเป็นคนหนึ่งที่ได้รับเลือกให้ร่วมกิจกรรมที่เด่นมาตลอด

ภาพนี้คือเหมือนแบบว่าคนได้มงแล้วแล้วก็มาเจอประชาชน
เป็นหนึ่งคนที่ถูกคัดเนี่ยเขาเลือกกันห้าคนหนึ่งนะ ที่ไปอ๋อ
ที่ไปที่สถานที่แห่งนี้เหมือนจะเป็นสถานที่สำคัญของเอลซัลวาดอร์
แล้วประชาชนเนี่ยแฟนคลับของเอลซาวาดอร์เนี่ย
มารอแอนโทเนียกันเพียบเลย ใช่เราเลือกไป ห้า ประเทศแล้วก็แบบ เก็บตัวตั้งไม่รู้กี่ประเทศ
สวยงาม อลังการแล้วดูภาพสิคุณผู้ชม เออค่ะ
มันเหมือนคนที่มงแล้วอย่างที่พี่เชอรี่บอกแล้วก็ไปพบกับประชาชนเนี่ย
เราไม่ได้แบบว่าเฟคหรืออะไรนะ อันนี้คือเรียวจริง
แล้วมีครั้งหนึ่งที่แอนโทเนียเนี่ยไปไปเอ่อออกงานที่ห้างสรรพสินค้าของเอลซัลวาดอร์
นางงามหลายคนมาก แต่ว่าประชาชนเอลซัลวาดอร์เนี่ย
เลือกที่จะมาถ่ายรูปแอนโทเนียเยอะมากจริงๆนะ
หลายคนถ้าเกิดย้อนกลับไปเนี่ยเวลาไปประกวดที่ประเทศไหน
นางงามแต่ละประเทศนางงามที่เป็นขวัญใจเจ้าภาพอะมันจะมีลุ้นมง

พี่เชอรี่ต้องเล่นต้องเดินต้องสับต้องเดิน

เขาบอกว่าแฟนนางงามอะถ้าเทียบกันนะแฟนนางงาม โซนเอเชียกับโซนยุโรปเนี่ย แฟนโซนเอเชียเนี่ยจะคลั่งนางงามมากกว่า แต่เนี่ยไปเอลซัลวาดอร์คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อว่าคนเนี่ยคลั่งน้องแอน เยอะมากจริงๆ จ้ะ จ้ะ อะ อืม เป็นดงละตินนะ
ลาตินแต่ว่าอันตรายเหมือนกันดงลาตินเนี่ย

เราก็สวยเขาก็สวยแต่ว่าก็ต้องมาลุ้นกัน
แต่ที่แน่ใจแม่มาใจแม่มงอยู่แล้ว
เพราะว่าแอนโทเนียก็มีศักยภาพถึงแน่นอน
ใช่ค่ะแล้วเห็นว่านอกจากที่แบบเป็นตัวแทนในหลายอย่าง
พรีเซนตรงพรีเซนเตอร์เครื่องสำอาง

ก็เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ ค่ะ คือใครที่ถูกเลือกแคมเปญเนี้ย
ประมาณ ห้าหก คนเนี่ยต้องบอกว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ย
คนมงอยู่ในแคมเปญนี้ตลอด เอาละ ตรรกะเชื่อมโยงตล เอาล่ะ ขนลุกอีกแล้ว

มันจึ้งจิตจึ้งใจขนาดไหนเรามันกูรูนางงาม
ดูเลยจ้ะ นี่ชุดราตรีออกมา ขนลุกพี่เชอรี่ อืม ค่ะ

จักรวาลแล้วถ้ามงลงหัวคือถูกต้อง
หน้าตั้งแต่หัวจรดเท้าถูกต้องหมดทุกอย่าง
ชุดประจำชาติเมื่อวานนี้ก็ดีเนี่ย
โอ้โหพระแม่ธรณีบีบมวยผมสุดพลังไปเลย

ลองเคาะท็อปห้าจากกูรูนัทหน่อยไหมคะ?

อันนี้อาจจะบอกว่าเคาะกันแบบสนุกสนุก ค่ะ
ขอตามที่เรารู้สึกว่าชอบแล้วก็มีความหวัง

คนที่สองอันนี้ก็จึ้งเหมือนกัน

นิการากัวนี่นี่ผมสั้น

เป็นคนหนึ่งที่แสงเยอะเหมือนกันนะครับ
อีกคนนึงเราให้ไปที่

ส่งมาแบบธรรมดาธรรมดาแต่ว่า skill เวเนก็คือเวเน
เดินเป๊ะอะไรเป๊ะนะ
ใช่แล้วเป็นสายแข่งลาตินก็ต้องให้เขา
อีกคนนึงยกให้เม็กซิโก

แล้วก็มหาอำนาจของลาตินอเมริกาเหมือนกันก็
แล้วสวยแล้วก็เป็นเต็งคู่กับแอนมาโดยตลอด
สุดท้ายเคาะแบบหมานเลยเจ้าภาพเอลซาวาดอร์
เอาสิเจ้าที่แรงจองแยงสี
เมื่อวานนี้ซีนใหญ่จำได้ไหมชุดประจำชาติ airtime เยอะมาก

เพราะว่าเจ้าที่แรงจริงๆเออ
ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันละกันแอนโทเนียนะครับ

ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามนะประมาณกี่โมงนะน้องนะ
ประมาณเจ็ดโมงเช้าเปิดมาที่ไลฟ์ของไทยรัฐบันเทิง แล้วก็ไทยรัฐเอ็น
ลุ้นมงสามของเราไปพร้อมกันพรุ่งนี้ตัดสินแล้วเนาะ
พรุ่งนี้ตัดสินแล้ว final ตอนเช้ามาลุ้นกันครับ
โมงสามมาแน่ ขอบคุณกูรูนัทมาเมาด้วยค่ะ